ถือว่าถ้าเรื่องประธานสภาก็ชัดเจนมากขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
คือก่อนหน้านี้คิดว่าชัดเจนไปแล้วค่ะพี่อุ๋ย
คิดว่าตกลงกันไปได้แล้วค่ะวันนี้เริ่มสับสนมากขึ้น
คือเขาเขานัดหารือกันอีกครั้งหนึ่งของคณะเจรจาสองพัก

ก็ยังคิดว่าเอออาจจะเป็นในเชิงที่ว่า
ให้ก้าวไกลก่อนหรือว่าจะไปรอข้อสรุปวันพรุ่งนี้อีกทีนึง

วันนี้เพื่อไทยบอกประชุมกันแล้วในพักนะ

แต่ดูบรรยากาศที่สภาผู้แทนรัศดรวันนี้ก่อนนะครับ
วันนี้คุณพิธาหัวหน้าพักก้าวไกล
หลังจากหายจากโควิดเรียบร้อย

แล้วก็นัดหมายกันไว้ล่วงหน้าก่อนแล้วนะฮะ
วันนี้นำสสหนึ่งร้อยห้าสิบคนของพรรค

แต่ตอนนี้แน่นอนแล้วว่าสอสอบัญชีรายชื่อคือคุณณัฐิพัฒน์ที่เคยถูกคดีเมาแล้วขับ

ทางสภาเขาเช็คไปทางศาลแล้วคดีเป็นที่สิ้นสุดแล้ว
ก็ถือว่าหลุดจากตำแหน่งสอสอปาร์ตี้ลิสต์ไปโดยปริยาย

เดี๋ยวรอมีประธานสภาผู้แทนเรียบร้อย

วันนี้ก็เลยมา๑๕๐คนนะครับ
นี่คุณพิธานะครับนำทีมมานะฮะ
มารายงานตัวกับสภาผู้แทนรัศดร

ใส่เสื้อยืดที่สกรีนมาข้อความนี่เหมือนกันเลยนะฮะ
มากันอย่างพร้อมเพลียงนะครับ
สกรีนคำว่าเราคือผู้แทนราษดร

บรรยากาศคึกคักตั้งแต่หน้าสภานะครับ

เข้าไปด้านในอาคารรัฐสภานะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะบรรดาเจ้าหน้าที่ข้าราชการ
นี่แม่บ้านนะของรัฐสภา
นี่เอาป้ายนี่เอาป้ายมารอต้อนรับเลยนะฮะ

บรรดาด้อมส้มทั้งหลายนะครับ
มารอเจอตัวเป็นมารอให้กำลังใจพักก้าวไกลนะครับ
บางจุดนี่มีรั้วกั้นนะฮะเป็นพื้นที่ของรัฐสภานะครับเป็นทางเดินตรง

คุณพิธาก็ไปจับไม้จับมือ
แสดงความขอบคุณที่นี่พี่แม่บ้านมาให้กำลังใจ
นี่นะครับเห็นไหมฮะ

จากนั้นคุณพิธาก็นำลูกพักนะครับ

ไปรายงานตัวสอสอต่อสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
เข้าไปรายงานตัวเสร็จเรียบร้อย

คืออาคารรัฐสภาแห่งใหม่เนี่ยเขากว้างใหญ่นะครับ
ต้องมีบันไดเลื่อนอะค่ะอ่า

สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ

ไม่ใช่ห้างนะ

ได้ความรู้สึกใหม่เราอยู่สภาเก่าใช่ไหม
สมัยเราทำข่าวเราอยู่ที่เดิมกัน
ที่เดิมวิ่งขึ้นบันไดฮะ ไม่ก็ขึ้นลิฟต์แต่ขึ้นลิฟต์ก็ ใช่ค่ะ

สมัยเราวิ่งทำข่าวกันมันก็นานแล้วไงพี่อุ๋ย ใช่ค่ะเขาเปลี่ยนใหม่แล้วค่ะ นี่บันไดเลื่อนแล้วเนี่ย ว่างๆต้องขออนุญาตไปเที่ยวชมซะหน่อย อ่า ค่ะ ทีนี้ค่ะต้องบอกคุณผู้ชมว่าช่วงนี้ต้องเกาะติดเรื่องของการเมืองเข้มข้นกันหน่อยนะคะคือเกาะติดตั้งแต่วันนี้
ไปเลยก็ได้นะคะ ต่อเนื่องไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า รัฐพิธีเปิดประชุมสภาวันจันทร์ สาม กรกฎาคม หลังจากนั้นก็จะมีการโหวตเลือกประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี เดี๋ยวค่ะ

ประธานและรองประธานไปก่อนนะคะมาดูเรื่องของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีกันก่อนคือนักข่าวก็ถามคุณพิธาว่ายังมั่นใจไหมในเรื่องของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีมั่นใจไหมว่าจะผ่านด่านสวหรือสมาชิกวุฒิสภาไปได้คุณพิธาบอกว่าไม่กังวลเลยค่ะเพราะว่าเท่าที่ได้คุยกับสวหลายคนพบว่าจะมี
การพิจารณาตามบรรทัดฐานที่วุฒิสภาวางไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือจะเลือกใครก็ตามที่รวบรวมเสียงสสในสภาผู้แทนราษฎรได้เกิน สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง
ก็เลยเชื่อ ว่าภาพ รวมในการ โหวต ของ สวทั้ง สองร้อย ห้าสิบ คน จะเป็นไป ตามหลัก การ ที่ วุฒิสภา ยึดถือกันมา ไม่เกี่ยว ว่า จะ เป็น คนที่ชื่อ พิ ธา หรือไม่ การ ทำงานที่มีความตั้งใจ ที่จะเป็นผู้ แทน ราษฎรพระสงฆ์ที่ ได้รับเลือกมานะครับมีกฎหมายก้าวหน้าสำคัญ สำคัญ สำหรับพี่น้อง ประชาชน หลายๆรูปแบบอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพี่ น้อง แอล จี บีทีคิว พลัส ไม่ ว่าจะเป็นพี่ น้องชาติพันธุ์ไม่ว่าจะเป็น
แล้ว ก็ ยืนยันนะคะตามที่ รองหัวหน้า พรรค ค่ะก็ คือนางสาว สิริ กัญญาตันสกุลได้ เคยพูดเอาไว้ ว่าการ รวบรวมเสียงส วมีความคืบหน้าไปมาก และ คืบหน้า ใน ทิศทาง บวก นะคะ ที่ ผ่านมา ก้าวไกลทำงาน กันหนัก ทำงาน หนักในการ ทลาย กำแพง สร้าง ความ เข้าใจระหว่าง สอง สภารวบรไม่ว่าจะ เป็นเอส เอ็มอีหรือว่าพี่น้องแรงงานเนี่ยก็มี กฎหมายที่มีความก้าวหน้าที่รอเราอยู่แล้วก็มีหลายเรื่องที่พยายามจะ ทำใน สภาชุดที่ แล้วจะถูกปัด ตกไปตอน นี้ก็คง หวัง ว่าจะ ทำให้ ระบบนิติบัญญัติเนี่ยสามารถที่จะทำให้ฝ่ายบริหารสามารถที่จะแก้ไขปัญหา ให้กับพี่น้อง ประชาชนได้ จริงๆวมเสียงสวก็เลยคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆเชื่อว่า เพียง พอที่จะ ก็หลายเรื่องครับอันที่หนึ่งก็คง
นให้คุณพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรี พอแข็งแรงขึ้น ยืนยันกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าสิ่งที่คุณสิริกัญญาเคยพูดไว้เป็นเรื่องจริงนะครับเราทำงานเต็มที่นะครับพยายามที่จะทลายกำแพงแล้วก็สร้างความเข้าใจกันระหว่าง สองสภาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณสิริกัญญาเคยให้สัมภาษณ์ไปเป็นเรื่องจริงว่ามีความคืบหน้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแน่นอนว่าวุฒิ
นักข่าวก็เลยถามนะคะว่าไอ้ประเด็นตรงนี้ค่ะ
สวหลายคนอยากให้ลดเพดาน
เรื่องของการผลักดันการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองลงมา

ทางก้าวไกลพูดชัดเจนตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง

ที่ผ่านมามีการใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง

ก็ต้องมีการแก้ไขตามบริบทของสังคม

มันเป็นเงื่อนไข

ไปไม่ถึงนายกจะทำยังไงคะเขาต้องการเสียงจากสว ผมผมคิดว่าถ้า
ถ้าจะมีก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลใจนะครับ
เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นการเอาเสียงที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน
ที่มามาปะทะกับสถาบันโดยตรงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม
แล้วก็เป็นสิ่งที่อันตรายเพราะฉะนั้นอย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างอีกเลยครับ
เพราะว่าเราเรามีหลายเรื่องที่ที่เราเห็นตรงกันเยอะที่จะต้องบริหารจัดการ
ที่เหลือก็เป็นเรื่องของ นิติบัญญัติเป็นเรื่องของรัฐสภาก็เป็นกฎหมายฉบับ
คุณพิธาก็พูดในลักษณะความหมายว่าสวไม่ควรเอาเรื่องการแก้ไขกฎหมาย
มาตราหนึ่งหนึ่งสองมาเป็นข้ออ้าง ในการไม่ โหวตให้คุณพิ ธา คิดว่าถ้าถ้าจะ มีก็เป็น สิ่ง ที่
เพราะต้องโหวตเพื่อรักษาระบบเหมือนเมื่อปีหกสองที่ก็โหวตให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายก
ในซีกของทางพักพลังประชารัฐที่เขารวมเสียงข้างมากตอนนั้นได้
ส่วนการมารายงานตัววันนี้นะครับหัวหน้าพระเก้าไกลบอกว่า
ก็ตั้งใจจะเข้าไปทำงานให้กับประชาชนตามที่ประชาชนเลือกตั้งเข้ามานะครับ
มีกฎหมายหลายเรื่องที่จะเข้าไปทำอย่างเช่นกฎหมายเพื่อกลุ่มหลากหลายทางเพศ
กฎหมายเพื่อกลุ่มผู้ใช้แรงงาน กลุ่มพี่น้องชาติภัณฑ์
แล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่พยายามทำในสภามาเมื่อสภาชุดที่แล้ว
แต่ถูกปัดตกไปก็จะมาทำในครั้งนี้
ที่มารายงานตัววันนี้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนมีเหตุผลก็คือ
หนึ่งหัวหน้าพักติดโควิด ก็เลยต้องมาวันนี้
แล้วก็วันนี้ก็มีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ชาติไทย
คือวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวครั้งแรกด้วย สิ่งที่สำคัญคงไม่ได้เป็นเรื่องของตัวเลขหรอกแต่ว่าเป็นเรื่องของการทำงานที่มีความตั้งใจที่จะเป็นผู้แทนราษฎรให้สมกับที่ได้รับเลือกมานะครับมีกฎหมายก้าวหน้าสำคัญสำคัญ
สำหรับพี่น้องประชาชนหลายๆรูปแบบอยู่ ทำไมคุณพิธาเลือกวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาพาสสมารายงานตัวคะ ก็หลายเรื่องครับอันที่หนึ่งก็คงติดโควิดด้วยนะครับก็มาก่อนหน้านี้ไม่ได้พอแข็งแรงขึ้นก็เลยมานะครับแล้วก็ ยี่สิบเจ็ดมิถุนาก็มีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ชาติไทยพอสมควร
ก็คิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ แต่โหวตเลือกนายกนี่จะมานู่นแล้วฮะสิบสามกรกฎาคม ค่ะมาทีหลังของการโหวตเลือกประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ใช่ค่ะ สี่กรกฎาคมใช่ไหม ทีนี้คำถามก็คือว่าเอ๊ะตกลงตำแหน่งประธานสภาเนี่ยก้าวไกลกับเพื่อไทย